จะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาภายหลัง
มีคุณยายคนนึงชื่อคุณยายหนุ้ยค่ะ

กรมสรรพากรฟ้องเรียกภาษีย้อนหลัง สิบเอ็ด ล้านบาท

ทำไมถึงโดนเรียกเก็บภาษีสูงขนาดนี้
ล้านบาทคือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
และเท่านั้นไม่พอปรากฏว่ามีคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย

เคยมีผู้หญิงคนนึงมาขอเอกสารส่วนตัวทำนองนี้
บอกว่าจะเอาไปทำเรื่องของผลสำรวจ

จะโดนเป็นขบวนการเรื่องของการใช้เอกสารแทน
ในการที่จะเรียกเก็บภาษีหรือเปล่า

ความช่วยเหลือคุณยายนุ้ยแล้วด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครพนมค่ะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีนางนุ้ยพรมราชวัยห้าสิบเจ็ดปี
กรมสรรพากรฟ้องเรียกเก็บภาษีกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
ในฐานะที่เธอเป็นกรรมการบริษัทรุ่งรุจีซัพพลายจำกัด
ทั้งที่เธอมีอาชีพรับจ้างรายวัน
รายได้เนี่ยวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเท่านั้นเอง
ต้องบอกก่อนว่าคุณนุ้ยคนนี้เนี่ยเคยไปแจ้งความไว้ปี ห้าเจ็ด แล้วนะคะ
แล้วก็ไปร้องเรียนกับสื่อมวลชนด้วย
นายประเวทกันสุขผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครพนมบอกเลยค่ะว่า
ลงพื้นที่ตรวจสอบครั้งนี้ก็นำเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายกฎหมายและทนายความ
มาร่วมสอบหาพยานแล้วก็หาหลักฐานจะได้ช่วยเหลือทางด้านคดีกับนางนุ้ย
เมืองต้นเชื่อว่าน่าจะมีขบวนการหลอกลวงชาวบ้านนำเอกสารไปทำนิติกรรมค่ะ
เพราะอย่างที่บอกไปว่าสอบสวนไปแล้วเนี่ยมีชาวบ้านในหมู่บ้านรวมแล้วห้าคน
ถูกหญิงวัยยี่สิบแปดปีซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
ชักชวนให้นำเอกสารไปใช้ประกอบข้อมูลการสำรวจ
และให้ค่าตอบแทนเป็นเงินคนละห้าร้อยบาท
ทั้งห้าคนก็เข้าใจว่าเออก็น่าจะสำหรับสำรวจอะไร

แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่า ห้าร้อย บาทที่ได้รับมาเนี่ย
กลับกลายเป็นว่าเราต้องโดนสารฟ้องแล้วก็เรียกเก็บภาษีเป็นล้าน
ใช่ค่ะนายประเวทบอกด้วยว่า

ว่าใครที่นำเอกสารไปทำนิติกรรมจดทะเบียนบริษัท
ว่าน่าจะใช้วิธีการมอบอำนาจทำการแทน
ก็เลยประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบให้แล้วนะคะ

โดยการยื่นคำให้การต่อสารเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ
ด้านนางพิษดาพรกานินวัยสี่สิบหกปี
หนึ่งในห้าที่นำเอกสารไปมอบให้แลกกับเงินห้าร้อยบาทเนี่ยนะคะ
ออกมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดว่า
ยืนยันเลยนะว่าทุกคนให้เอกสารกับผู้หญิงคนนี้จริง
แล้วก็เป็นคนเดียวกันกับนางนุ้ยด้วย

ก็ไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดมาเป็นปัญหาตามมาแบบนี้
ส่วนนางนุ้ยคนนี้นี่โดนหนักสุดเพราะว่าโดนฟ้องเรียกไป สิบเอ็ด ล้านใช่ไหมคะ
ครั้งแรกที่โดนเรียกเก็บภาษีคือปี สองพันห้าร้อย

รีบไปสอบถามกับผู้หญิงคนที่เอาเอกสารเธอไป

แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นข่มขู่กลับมาค่ะ
นุ้ยก็เลยไปแจ้งความเอาไว้เป็นหลักฐาน
สถานีตำรวจภูทรหลักศิลา
กระทั่งปลายปีที่ผ่านมาทั้งที่แจ้งความเอาไว้แล้วด้วยนะคะ
นุ้ยถูกหมายสารฟ้องเรียกเก็บภาษีอีกครั้ง
เป็นเงินกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท